ประชาชนคนไทย วันนี้ชัยชนะเป็นของประชาชน
ไม่ใช่ชัยชนะของพรรคการเมือง ไม่ใช่ชัยชนะของพรรคภูมิใจไทย
นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศหลังจากที่ศาลแพ่งได้มีคำสั่งยกเลิกการคุ้มครองชั่วคราว
ประเด็นห้ามนายชูวิทย์พูดถึงพักภูมิใจไทยเรื่องกัญชา
เมื่อวานนี้คุณชวิตก็ลงพื้นที่ไปอนุสาวรีชัยสมรภูมิประกาศชัยชนะ
ว่านี่คือเป็นชัยชนะของประชาชนก็มีคนไปร่วมให้กำลังใจกันเยอะทีเดียว
หลังจากนี้ก็สามารถที่จะพูดกับเรื่องของกัญชาได้
คุณชูวิทย์นะฮะปราศัยอยู่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ
เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบจากคนในครอบครัวกับเรื่องของการเสพกัญชา

นายชุวิตก็บอกว่าสิ่งที่พูดได้พูดถึงพิษภัยของกัญชา
ที่พักภูมิใจไทยพยายามจะปิดปาก
ซึ่งจริงแล้วมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะเป็นนโยบายที่กระทบกับประชาชนโดยตรงครับ
ศาลก็อนุญาต ให้ผมพูดยกเลิกคำสั่งคุ้มครอง
ที่ไม่ให้ผมพูดถึงพรรคภูมิใจไทยผมบอกว่าละสารครับ
ถ้าศาลไม่ให้ผมศาลให้ผมพูดเรื่องกัญชา
แล้วไม่ให้ผมพูดไอ้คนที่มันนำกัญชาเข้ามา

ต้นตอก็ต้องไปคุยถึงพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งเป็นพรรคเดียวที่นำเสนอนโยบายกัญชาเสรี

ทำไมมันอนุญาตให้เปิดร้านขายกัญชาในกรุงเทพอย่างเดียวนะครับ
กว่าล้านสี่พันแห่งแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ต่อเนื่องมาจากที่
นายชูวิทย์นั้นได้ไปยื่นคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉิน
และขอให้ศาลเนี่ยยกเลิกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวนะครับ
กรณีที่พรรคภูมิใจไทยยื่นสารไม่ให้ชูวิทย์นั้นพูดถึงเรื่องของนโยบายกัญชา
ซึ่งสารท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่าการพูดของนายชูวิทย์นั้นพูดถึงโทษและประโยชน์ของกัญชาทั่วไป
แต่ก็มีการอ้างอิงถึงงานวิจัยของหน่วยงานต่าง
ก็เลยมองว่าเป็นประโยชน์แก่สุขภาพของประชาชนส่วนมาก
ไม่ได้เจาะจงไปที่โจทย์หรือว่าพรรคภูมิใจไทยนั่นเองนะครับ พาไปดูการเมืองกันหน่อยนะคะบรรยากาศการหาเสียงของพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้นายพิธานะคะพร้อมกับผู้สมัครนะคะผู้สมัครแล้วก็หัวหน้าทางพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ในการหาเสียงที่ตลาดเทพประธานเพื่อช่วยนายพิชัยนายพิชัยเป็นผู้สมัครสสสมุทรปราการเขตสามของพรรคก้าวไกลหาเสียงนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันมีคนเป็นลมคล้ายกับหมดสติอยู่ในรถกระบะนะคะ
ทางทีมนายพิธาแล้วก็ผู้สมัครก็เลยรีบไปช่วยเหลือ
ลองดูนาทีช่วยชีวิตเขาหน่อยค่ะ
วูบครับพี่ อย่ามุงอย่ามุงนะอย่ามุงนะ อะเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่โอ๋ แจ้งแจ้งแจ้ง แจ้งรถกันดีกว่ามั้งเดี๋ยวเผื่อเหยียบคันเร่ง